อีกคู่หนึ่งนะคะเลิกวันเดียวกันเลยค่ะ คุณเป้วงไม้นะคะ แล้วก็แฟนสาวค่ะน้องกรณ์นะคะ ซึ่งโอ้โหสวยมากจริงๆค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ถือฤกษ์ดีค่ะ ตั้งแต่ตอน เจ็ดโมงสามสิบเก้า นาทีค่ะ ก็มีวิธี อ๋อ
สวมแหวนนะคะเจ้าบ่าวบอกว่าโอ้โหผมตื่นแต่งหน้าแต่ตีหนึ่งอะ
ช่วงเช้านะคะ ก็มีพิธีทั้งแบบไทยแล้วก็แบบจีนตามธรรมเนียมของทั้งสองบ้านนะคะ ซึ่งเจ้าบ่าวนะคะ คุณเป้วงไม้เล่าให้ฟังถึงธีมงานค่ะ บอกว่าขอเรียบง่ายสไตล์คนดนตรีนะคะ
แล้วก็มีซิงเกิ้ลใหม่ด้วยนะคะชื่อเพลงว่าคนที่โชคดีค่ะ
ซึ่งเป้เนี่ยตั้งใจแต่งให้น้องกรนะคะเป็นของขวัญสุดเซอร์ไพรส์เลยล่ะค่ะ
โดยในช่วงแถลงข่าวค่ะหนุ่มเป้ค่ะ
ร้องโชว์ต่อหน้าเจ้าสาวคนสวยด้วยล่ะค่ะ

ญาด้วยหัวใจ จะรักเธอเพียงคนเดียว
เพราะมากจริงเพื่อเธอคนเดียว ใช่นะคะ
แล้วก็แหวนค่ะจริงแล้วนะคะเป็นทางฝั่งของคุณพ่อเจ้าบ่าว
เป็นคนออกแบบให้เพราะว่าที่บ้านทำจิลเวอรี่อยู่แล้วนั่นเองนะคะ
ซึ่งหลังจากแต่งงานค่ะหนุ่มเป้ก็ประกาศเปิดอู่ปั๊มทายาทให้ทันปีหน้าค่ะ
เพราะทางบ้านฝ่ายหญิงเนี่ยเขาเป็นคนจีนมีความเชื่อเรื่องปีชง
คือปีหน้าเขาบอกว่ามันปีขานปีเสือถ้าเป็นลูกผู้หญิงมันจะไม่ดีอันนี้ความเชื่อนะคะ
ส่วนเรื่องความเจ้าชู้ของหนุ่มเป้นะคะที่ก่อนหน้านี้อาจจะเคยมีข่าวอยู่บ่อยครั้งค่ะ
เจ้าสายเผยว่านะคะตั้งแต่รู้จักกันมาไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้เลย
แล้วก็รู้สึกตัดสินใจไม่ผิดที่เลือกเชื่อตัวเองมากกว่าคำพูดคนอื่นนะคะ
ซึ่งเป้ก็ย้ำชัดนะคะตามคอนเซ็ปต์คนรักภรรยาค่ะว่า
ผมเลิกเจ้าชู้มีบ้านให้อยู่มีรถให้ขับโทรศัพท์เช็คได้ค่ะ
ก็หวังว่าจะมีตัวเล็กภายในปีหน้าครับ

ถ้าเราคบกันแล้วเรารู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่พอดีสำหรับเราแล้ว

ก็ดีใจที่ตัวเองตัดสินใจไม่ผิด

เรียกว่ามีบ้านให้อยู่มีรถให้ขับโทรศัพท์ให้เช็คครับ โอ้เยี่ยมจริง พร้อมขนาดนี้